คุณผู้ชมข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เหตุเกิดที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คนจะรักอยู่เฉยยืนเฉยเขาก็รัก
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่ต้องมายัดเยียดให้ฉันไปรักใคร
เรื่องราวเป็นแบบนี้ค่ะเธอจอดรถค่ะแล้วลงไปทำธุระ
กลับมาอีกทีท้ายรถของเธอติดสติ๊กเกอร์รักประยุทธ์
เห็นไหมคะแบบนั้นนะคะเธอโกรธมากเธอบอกเธอไม่ได้รัก
ใช่เนี่ยค่ะสติ๊กเกอร์เขียนว่าไงอะ เรารักประยุทธ์จันโอชา
นี่แหละ คืออย่างนี้ ต่อให้เธอรักไอ้คนติดก็เสียมารยาท ใช่
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะสติ๊กเกอร์แผ่นเหลืองแบบนี้ไม่รู้ใครเอามาติดรถของเธอนะคะ
ข้อความเรารักประยุทธ์จันทร์โอชาแปะอยู่ด้านท้ายแบบนี้ค่ะ เจ้าของโพสต์คุณผู้หญิงระบุว่าเธอไปทำธุระแล้วจอดรถไว้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชแต่เมื่อกลับมาเที่ยวรถกลับพบว่ามีคนนำสติกเกอร์แผ่นนี้ มาติดไว้ที่ท้ายรถของเธอโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกอะนะคุณไม่ได้รับอนุญาตคุณมาติดทำไมอะ
รักไม่รักไม่เกี่ยวคนละประเด็นนะคะเธอบอกว่าเธอไม่ได้ยินยอมให้ทำแบบนี้
เอาล่ะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เห็นปุ๊บโกรธค่ะโมโหสุดก็เลยถ่ายภาพนี้
แล้วก็มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คพร้อมเขียนข้อความ เดือดทำนองที่ว่าไม่ได้รักมาติดให้ทำไม
นะคะแล้วก็มีการแช่งให้คนที่เอาสติ๊กเกอร์แผ่นนี้มาติดไว้ที่รถของเธอเป็นหมันด้วยนะนะคะ
เธอยังได้แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์คอมเมนต์เพิ่มเติมบอกว่า ยัดเยียดความรักมาให้
คนไม่รักยัดเยียดเขาก็ไม่รักนี่นะคะชาวเน็ตบางส่วนนะคะบางส่วนมองว่า
เรื่องนี้อาจจะเป็นการกันแกล้งทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่านะคะ
ติดรถตัวเองดีกว่าครับ นะคนที่รักก็ติดไปคนที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรก็ปล่อยเข้าไป
แยกนะข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะเป็นเรื่องของทรัพย์สินของเขานะ
ค่ะ ดูข่าวนี้ต้องใช้วิจารณญาณด้วย